นางเอกสาวหน้าคมอย่างจุ๋ยวรัฐยา
ก็มีเรื่องที่ทำให้เธอต้องออกมาเคลียร์กับสองพิธีกรชื่อดัง
หลังจากที่ถูกเมาส์มอยไปในทางเสียหายค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรื่องนี้คุณจุ๋ยก็บอกว่าจุ๋ยจะไม่ทนนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่กระทบต่อจิตใจของคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
ซึ่งเธอไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้ก็เลยยกหูเพื่อโทรเคลียร์นั่นเองนะคะ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ

ด้วยการยกหูโทรเคลียร์แบบตัวต่อตัวสำหรับนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยา
ที่ยอมรับว่าต่อสายตรงถึงสองพิธีกรขาเมาส์ประจำรายการ
ของช่องดังยานลาดพร้าวที่นำเสนอข่าวของตัวเองในทางเสียหาย
ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
โดยสาวจุ๋ยยอมรับว่าเช็คข่าวด้วยตัวเองทุกครั้ง
และพบว่ามีการใส่อารมณ์และแสดงความคิดเห็น
เพื่อสร้างสีสันในรายการมากจนเกินไป
ซึ่งหากประเด็นดังกล่าวเป็นไปในทางที่ดี

ก่อนจะเผยว่าจากการโทรเคลียร์ด้วยตัวเองแล้ว
ก็ได้รับคำขอโทษจากสองพิธีกรดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย
และไม่กลัวหากใครจะมองว่าไม่มีสัมมาคารวะ
เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอรุ่นพี่คนไหนในวงการบันเทิง

ว่าไม่ได้มีปัญหากับใครอย่างแน่นอนค่ะ
จุ๋ยไม่ได้มีปัญหากับผู้ใหญ่หรือพิธีกรใดๆ
แต่ว่าจุ๋ยฝากน้องช่องหนึ่งไปบอก
ว่าบางรายการเนี่ยอาจจะพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดี
หรือว่าอาจจะมีการใส่ความคิดเห็น
หรือว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง
บางข่าวเนี่ยมันไปกระทบจิตใจคุณแม่
หรือว่าแฟนคลับหรือว่าเพื่อนที่แบบรู้สึกว่าสะดุดหู
ว่าแบบเฮ้ยแกทำไมถึงพูดถึงแกอย่างนี้วะอะไร
เราเองเราไม่ใช่นักแสดงเด็ก

ที่จะมาพูดถึงเราในแง่ที่มันไม่ดีหรือมันไม่จริง

เราแค่ปกป้องคุณค่าของความเป็นตัวเราเท่านั้นเองค่ะ

หลังจากที่ออกไปจุ๋ยก็ไปหวัดดีเขาที่โต๊ะเลยนะ

ส่วนพี่ผู้หญิงเราก็

ดีอย่างดีเลยแล้วพี่เขาก็พูดดีมาก

เราเป็นคนในวงการเหมือนกันทำอาชีพเดียวกัน
แค่เรารับรู้ถึงความรู้สึกเดียวกันดีกว่า
ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมาพูดถึงเราในความที่ไม่จริง
ถ้าสมมุติว่าเป็นโซเชียลเราก็อาจจะเฉย

แล้วคนดูทั่วประเทศไม่ใช่ช่องเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดังนั้นมันก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกัน